ที่จังหวัดหนองบัวลำพูมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาไปจอดรถอยู่ที่

ปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งที่เขาเอื้อมือเข้าไปในรถ

แล้วก็ศีรษะของเขาเนี่ยเบียดกับเสากระท่อมเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่
สิบสี่ธันวาคมค่ะตำรวจสพศรีบุญเรืองนะคะ
ก็ลงไปตรวจสอบทราบชื่อผู้ตายคือนายสามารถสำนักบ้านโคก
อายุสามสิบสามปีนะคะร่างเนี่ยลักษณะคือถูกประตูรถหนีบ
แล้วคอพาดอยู่ที่ขอบประตูประตูรถเนี่ยเบียดกับเสากระท่อมนา
เครื่องยังติดอยู่เลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบดับเครื่องก่อน
แล้วก็นำร่างผู้ตายไปชนะสูตรญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตค่ะ
สันนิษฐานว่าผู้ตายคงสตาร์ทเครื่องเปิดเพลงฟังอยู่นอกรถ
จังหวะเอื้อมมือเข้าไปคงพลาดไปโดนเกียร์แล้วมันก็เลยทำให้รถเนี่ยพุ่งไปข้างหน้า
เบียดร่างเขากับเสากระท่อมจนเสียชีวิตทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
ก็ปรากฏว่ามีการทำพิธีศพแล้วก็ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เดินทางไปดูจุดเกิดเหตุที่เป็นกระท่อมนาท้ายหมู่บ้าน
ไปเจอนางคำเอ้าเพื่อนบ้านที่เป็นคนพบศพคนแรก
กับนางนารีที่เป็นแม่ของผู้ตายแล้วรถคันเกิดเหตุยังจอดอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะ
แม่เนี่ยยังอยู่ในอาการโศกเศร้าร้องไห้เรียกแต่เรียกหาแต่วิญญาณของลูกชายนะคะ ยางแตก จนยางแตกนะคะ ยางแตก ว่ารถวืนๆอยู่ก็ยังมามาเบิ่งกันอยู่ ไปบ้านน้ำแม่กันนี่

ได้ยินเสียงรถเหมือนแบบเสียงรถยางแตก

แต่ไม่มีใครออกมาดูเพราะว่ากระท่อมมันอยู่ไกลค่ะ
ไปมื้อเช้านี่มันก็รถนี่ก็ยังสตาร์ทอันติดอยู่แล้วแล้วล้อมันก็หมุนตุลายแล้วแม่ล้อมันแตกแม่ลูกแต่แล้วมันก็สิหมุนตุบตับตุบตับอยู่ล้อไฟท้ายมันก็เหลี่ยมมากมากอยู่แล้วสภาพคนก็ป้อนหัวเข้าไปในอะ
รถนะจ้ะบัดนี้พ่อแม่เขาไปเบิ้งข้างๆนั่น
พอประตูรถกับหลักเสาน่ะมันหนีบใส่กัน
หนีบคนเข้าไปอยู่น้ำกันเลย

เตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ใช้สติดีเวลาอยู่นอกรถที่ติดเครื่องยนต์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแม่ก็ไม่ได้ติดใจ
ก็คิดว่าลูกคงจะพลาดเอื้อมมือเข้าไปหยิบของ
แล้วก็ไปโดนเกียร์จนมันเกิดเหตุสลดแบบนี้ค่ะ ครับ